ทีนี้ไปดูเรื่องนี้เอ๊ะไม่รู้ว่าจะแปลกหรือไม่แปลก

ไปเจอกับลิงนอนแน่นิ่งอยู่กลางถนน
คิดว่าเอ๊ะลิงตัวนี้ตายหรือเปล่า
ปรากฏว่าเซอร์ไพรส์

จะได้ไปสวรรค์ แต่ว่า ผมไม่คิดแบบ
ทางเข้าไปอยู่ในหัวใจของใครบางคน และมี ไอตัวแสบ นอนแบบนอนไม่ขยับเลยอะแล้วคนก็ตกใจว่าเฮ้ยโดนรถเหยียบโดนอะไรหรือเปล่า

เอ๋ ยังไม่ตายไป

แล้วมันมันแกล้งตายชัดเลยเนี่ย
หรือมันเป็นลิงมิจฉาชีพ

แล้วลิงตัวอื่นก็จะลงมาจากเขา

โอ้โหคุณดูหนังเยอะมากเลยนะ

มันก็จะเอารถคันนี้กลับไป ที่รังของมัน ว่า กันว่า
บนเขาเอาไปใช้เพื่อขนกล้วยขึ้นลงเขา
คิดได้ไงเนอะ

คุณคิดได้ยังไงเรื่องนี้

จินตนาการสำคัญกว่าความรู้เนาะ
แต่เรื่องของเรื่องดูแล้วมันก็น่ารักในความสนของลิงถูกไหม
ใช่ก็คือชาวเน็ตเข้ามาดูคลิปนี้เยอะมาก

เฮ้ยพี่เขามาช่วยลิงเหรอลิงเป็นอะไรยังไง
กำลังซึ้งกำลังแบบแบบลิงลิงตะเอ
แล้วก็กระโดดย่ องไปเลยอะคนที่ตายไป
เห็นเขาบอกคนดูคลิปนี้เยอะมาก
คนดูเป็นล้านค่ะล้านวิวค่ะ
ทุกคนติดกับดักเหมือนกันหมด ว่ากันว่า
ร้อยค่ะลิงมาในรูปแบบของมิตรค่ะ
มิจฉาชีพผมไม่คิดแบบนั้น
อย่างคุณชนะบอกแหละป่านนี้ขนของขนสร้อยในกระเป๋าไปหมดแล้ว

ให้ดูความน่ารักของสิงสารสัตว์เนาะคุณชิสาน้องใบตองนะ